ขาใหญ่ไม่รู้ใหญ่มาจากไหนบุกถล่มโรงพยาบาลเละสองโรงพยาบาลมันทำได้ด้วยเหรอคะ
ต้องค่ะคือหลายคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นอีกแล้วและอยากให้ลงโทษให้หนักเพราะครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้ง
ใช่ค่ะไปทำร้ายหมอด้วยเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
เราไปไล่เรียงตรวจสอบให้แล้วว่าสองกลุ่มนี้เนี่ยมีประวัตินะไปคำเมนต์กันมาตั้งแต่แบบไหนอะไรยังไง
ค่ะนะแล้วตอนนี้เขาจะแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่อยค่อยไล่เรียงกันไปค่ะนะฮะเมื่อคืนนี้ช่วงค่ำเนี่ยนี่ฮะ
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกเหตุการณ์เกิดขึ้นสองโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ำเมื่อวานนี้ที่สมุทรปราการนี่คือโรงพยาบาล วิพารามชัยปราการนะฮะ
จะเห็นว่านี่ฮะมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้บุกเข้ามาเพราะว่า
รู้ข่าวว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่ถูกแทงแล้วส่งตัวมารักษาที่นี่เสียชีวิตแล้ว
แล้วโมโห หาว่าแพทย์เนี่ยรักษาช้า ทำให้เพื่อนเขาตาย
เสื้อเหลืองที่เดินมาคนแรกเลยอะตรงเข้าไปต่อยหมอ หมอผู้หญิงด้วยนะคะ
ถูกต้องอีกคนนึงเข้ามาต่อยเจ้าหน้าที่อืม
แล้วไอ้เสื้อเหลืองที่ต่อยหมอก็มาต่อยเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็โวยวายโวยวายต้องมีคนมาห้ามมากันกันออกไปนะครับนี่ฮะ
แล้วหนึ่งในนั้นที่ต้องมากันมาแยกออกไปเนี่ย ก็คือพ่อของคนที่ถูกแทง
อืมแล้วเสียชีวิตค่ะนะฮะนี่ฮะโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการนะครับ
เป็นจุดที่เป็นห้องฉุกเฉินนะครับภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะฮะวัยรุ่นเนี่ยมากันแบบโอ้โห
แทบครึ่งร้อยอะ ใช่ค่ะห้าสิบกว่าคนได้
นี่ฮะเจ้าหน้าที่เวรเปรย์นะแล้วก็คุณหมอที่เป็นผู้หญิง
ในห้องฉุกเฉินเนี่ยถูกต่อยถูกชกเข้าไปนะครับ
ขณะที่กำลังรักษาช่วยชีวิตนายรัชพงศ์วาสนาหรือว่าในคิว
อายุยี่สิบสามปีที่ถูกแทงเข้าราวนมล่างแล้วก็หายปลาร้าข้างขวา
บาดเจ็บสาหัสมาแต่สุดท้ายเสียชีวิต
กลุ่มเพื่อนของในคิวเนี่ยพาในคิวมาส่งที่โรงพยาบาล
ตอนประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นเย็นแล้วพอรู้ข่าวว่าเอ้า เพื่อนที่ถูกแทงมาแล้วพามาส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เลยไม่พอใจหาว่าหมอรักษาช้า บุกเข้าไปชกหมอฮะ ชกเจ้าหน้าที่ด้วย
จนบาดเจ็บนะครับนี่ฮะแพทย์กับพยาบาลกับเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉิน
ก็ต้องวิ่งหนีกันโอละหมานนะตำรวจเข้ามารองับเหตุ
วัยรุ่นพวกนี้ก็แยกย้ายกันออกไปนี่ฮะพอรู้ว่าในคิวเสียชีวิตเนี่ย
วัยรุ่นกลุ่มนี้บอกว่าโกรธมากบอกว่าส่งตัวมาหนึ่งชั่วโมงนะ
ทำไมถึงยังรักษาไม่ได้เนี่ยทำไมทำเพื่อนเขาตาย
แล้วหลังจากนั้นครับทุกผู้ชมครับบุกไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
เพราะที่ถูกแทงมาเนี่ยคือมีเรื่องกับอีกกลุ่มนึง
อีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาเจ็บสองแล้วเขามาอยู่ที่นี่
นี่ฮะภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนี่คือโรงพยาบาลเมืองสมุทร
ปู่เจ้าสมิงพรายค่ะนะฮะเห็นไหมฮะหลังจากที่ไปชกหมอกับเจ้าหน้าที่
ที่โรงพยาบาลที่เพื่อนถูกแทงมาแล้วตายเนี่ยก็เลยแค้นอีก
บุกมาโรงพยาบาลที่ฝั่งคนเจ็บสองคนเนี่ยเขารักษาอยู่
แล้วมาไล่ทำร้ายไปหมดเลย เนี่ยคือหยิบเก้าอี้เครื่องใส่กันตี
ใส่กันแบบไม่เกรงใจใครเลยอะ ถูกต้องอ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ

อันนี้
หาไม่เจออีผู้หญิงเนี่ย แต่มันโดนไปแล้วแหละ ดูแลพวกใครพวกเมีย ให้ผัวผัว กว่า
แล้วต้องบอกว่าที่ตรงนี้ฮะโรงพยาบาลเมืองสมุทร
ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยค่ะจุดนี้หนักนะ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่แค้นว่าเพื่อนถูกแทงจนเสียชีวิตเนี่ย
บุกมาหาคนที่แทงเพื่อนเขาเนี่ยแล้วรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่นี่สองคนเนี่ย
ค่ะโอ้โหไล่มั่วไปหมดนะมันมีภาพหลายจุดหลายมุมมากนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยค่อยดูไปเลยนะฮะตอนที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มพวกนี้นะฮะ
กลุ่มฝั่งคนตายเนี่ยบุกมาเอาเรื่องฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะ
โอ้โหเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดกันหน้าห้องฉุกเฉินแล้วกรูกันลงมาเลยอะ
อันนี้ด้านนอกนะแล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยมีภาพด้านในห้องฉุกเฉินไหม
อ่าในพื้นที่ของโรงพยาบาลนะครับอ่าคือคนเจ็บที่รักษาอยู่ที่เนี่ยมีสองคน
นายธนพลว่าในแจ็คทองชัยยะอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ
มีบาดแผลฉีกขาดที่ศีรษะที่ปากแล้วก็แขนข้างซ้าย
กับอีกคนคือนายชายกรหรือว่านายเจ๋งนามสกุลหาชัยอายุยี่สิบ
มีบาดแผลที่บริเวณใบหน้าที่หน้าผากนะฮะแล้วก็ใบหน้า
ด้านในเป็นแบบนี้นะครับไล่ไปเครื่องเก้าอ้งเครื่องเก้าอี้
ปลากันใส่อย่างบ้าคลั่งนะเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลนะ
คนที่มารักษาอาการญาติผู้ป่วยวุ่นวายกันไปหมด
ต้องหาทางเอาชีวิตรอดนะหลบไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะฮะ
บางคนเนี่ยอยู่บนคนไข้อยู่บนเตียงก็ต้องเข็นหนีอะนะฮะ
อ่ารวมถึงเพื่อนของคนเจ็บที่อยู่ในโรงพยาบาลก็โดนไปด้วย
ซวยกันไปหมดอะค่ะ คือตั้งใจมาหาคนเจ็บสองคน
ที่มีเรื่องกับเพื่อนเขาที่ถูกแทงตายแต่เจอเพื่อนคนเจ็บดูมุมนี้นะฮะ
จะเห็นว่าบางคนเนี่ยเขาวิ่งหนีมาจากห้องฉุกเฉินเนี่ย
วิ่งหนีมาจุดนี้เป็นห้องโถงแล้วมีลิฟต์อยู่ มีบันไดหนีไฟอยู่นะฮะ
คือเนี่ยฮะเขาพยายามคนนี้ก็หลบแล้วหลบแล้วนี่เสื้อฟ้าเสื้อ
เสื้อแดงนี่ท่านดูไว้นะเสื้อฟ้าเสื้อแดงสองคนนี้เขาแฟนกันผู้ชายผู้หญิง
เขาก็หลบหนีเข้ามุมไป แล้วไอ้พวกนี้มันเข้ามานะถือเก้าอี้ติดมือมาด้วยนะ
มันเดินป่วนมั่วไปหมดแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็มาเจอ โอ้นี่เลย
อันนี้คือฝั่งคู่อริกันนะผู้หญิงคนนี้ก็เรียกเพื่อน
โอ้โหนี่เรียกเห็นชัดเจนเลยอยู่นี่อยู่นี่แบบเอามือชี้เลยอะ
แล้วมาถึงนี่โอ้โห ใช่ ตบผู้หญิงนะคะนั่นน่ะ
แล้วกระทืบซ้ำด้วย แล้วผู้ชายก็โดนด้วย เห็นไหมฮะ โอ้โห
คือมันบ้าคลั่งมากอะ ใครที่เห็นเหตุการณ์นี้บอกว่าโอ้โห
ผู้หญิงเสื้อแดงแต่คนไอ้เนี่ยกระเทย เห็นไหมฮะ โดนน่วมเลยนะครับ
คืออุกอาจมาก คือตำรวจเนี่ยก็พยายามเข้ามารองับเหตุนะ
นี่เห็นไหมแล้วมันก็ไป เขาก็ต้องพยายามช่วยกัน
แล้วก็พากันออกไปจากจุดนี้ นี่ฮะ คนนี้เขาหลบเข้า
บันไดหนีไฟเข้าไปนะนี่ออกมาไอ้พวกนี้มาเจออีก
จะเอาเรื่องเขาอีกนี่เห็นไหมโอ้โหทีแรกหลบไปแล้ว
พอเดินออกมาโดนอีกทีนี้ คือไม่ไว้หน้าใครเลยนะคะ
คือเห็นใครที่มั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้แหละดูแล้วถ้าเกิดมาเยี่ยมคนเจ็บก็คือเอาหมดอะ
คือบางคนเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนคนเจ็บจริงแต่เขาไม่ได้ไปร่วมก่อเหตุ
แทงอีกฝั่งหนึ่งจนตาย เออเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยอะ
เขารู้ข่าวว่าเอ้ามีเรื่องกันแล้วเจ็บเขาก็เลยมาที่โรงพยาบาล
เพื่อมาหาเพื่อนเอาโดนเลยฮะนี่เห็นไหม นี่ฮะ ค่ะ
เอาเป็นว่าสองโรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ตำรวจบันทึกภาพได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานไว้หมด
พยายามระงับเหตุแล้วตอนนั้นแต่ว่าเหตุการณ์มันฉุกระหุกวุ่นวายครับ
ก็เสริมกำลังกันไม่ทันรอปภของโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
จุดแรกเลยนะครับที่ แก๊งวัยรุ่นเนี่ยเข้ามาชกหมอกับเจ้าหน้าที่
อันนี้เป็นฝั่งของที่มีคนตายแล้วหาว่ารักษาเขายังไง
แล้วเพื่อนเขาตายเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ไประงับเหตุ
ห้องฉุกเฉินเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ต้องคอยดูที่ด้านหน้าด้วย
เพราะว่าที่ด้านหน้าโรงพยาบาลก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกยี่สิบสามสิบคน
เข้าไปเนี่ยเป็นสิบยี่สิบคนข้างนอกมีอีกยี่สิบสามสิบคน
จับกลุ่มกันอยู่บางคนก็ทะเลาะกันเองก็มีนะ
กลุ่มฝั่งคนตายเนี่ย บางคนก็บอกว่า เป็นยังไงล่ะโทรตามมา
แล้วโทรตามมันมาตายอะไรแบบนี้ก็ทะเลาะกันเองก็มี
หมอได้พูดกับทางญาติคุณพ่อบอกว่า คนไข้เนี่ย

พยายามจับชีพจรอะไรไม่เจออะไรประมาณนี้ เขาก็เลยช่วยกันทำ

เลาะกันเองด้วยข้างนอกเนี่ย อืมแล้วผมก็อยู่คนเดียวด้วย
แล้วตอนนั้นเราเข้าวิ่งเข้าไปห้ามระงับเหตุไหม โอ้ผมข้างนอกนี่ก็ไม่รู้ก็ยี่สิบสามสิบคนเต็มหมดนะ ทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายเดียว นี่ฝ่าย
วัยรุ่นสองฝ่ายสองแก๊งเนี่ยเป็นมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าฟังพยาบาลท่านหนึ่งที่อยู่ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าก่อน
อันนี้แห่งที่สองที่บุกมาเอาเรื่องกัน
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะพยาบาลท่านนี้นะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุมีคนเจ็บถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ส่งตัวมารักษา
ตอนนั้นยังไม่มีคู่กรณีมานะ
ราวสองทุ่มมีคู่กรณีขี่จักรยานยนต์กันมาราวยี่สิบคัน
จอดหน้าโรงพยาบาลแล้วก็บุกเข้ามาแล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามที่เห็นในคลิปนะฮะ
พยาบาลท่านนี้บอกว่าโอ้โห แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่คนที่อยู่ที่โรงพยาบาลกลัวกันมาก
กลัวก็เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันต่อเนื่องยาวนานครึ่งชั่วโมงได้ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ค่ะ

ถูกต้องแล้วที่สำคัญก็คือเขากังวลว่าจะมีไอ้พวกนี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่า
จะบุกขึ้นไปบนตกบนตึกอะไรพวกนี้หรือเปล่า
แล้วดูฮะ พังหมดฮะเสียหายหมด

ก่อนหน้านี้สองแก๊งนี้นะคะก็คือแก๊งวัดมหาวงกับแก๊งซอยโรงเหล็กเนี่ย เขามีเรื่องตีกันมาก่อนแล้วไปตีกันอยู่ที่ซอยโรงเหล็กที่ตำบลบางย่าแพรกในอำเภอพระประแดงบ่ายโมงเมื่อวานนี้
เหตุการณ์เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงตรงนี้นะคะ มีขอเรียกว่านายเอก็แล้วกัน เป็นวัยรุ่นจากกลุ่มวัดมหาวงศ์กลุ่มวัดมหาวงศ์คือกลุ่มที่เพื่อนตายอะค่ะ
กลุ่มนั้นที่ไปบุกตีทั้งสองโรงพยาบาลคือกลุ่มวัดมหาวงนะ นายเอเป็นวัยรุ่นจากกลุ่มวัดมหาวงขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปที่บ้านหลังเกิดเหตุที่อยู่ท้ายซอยโรงเหล็ก
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนชกต่อยกันนายเอมาคนเดียวอะค่ะนายแจ๊คอยู่กันสามคนนายเอทำท่าเพลี่ยงพล้ำไม่พอใจตะโกนบอกเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันแน่
แล้วก็ขี่รถออกจากบ้านไปสี่ชั่วโมงผ่านไปห้าโมงเย็นนายเอย้อนกลับมา
แต่เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยไม่ได้มาคนเดียว ขนพวกมาด้วยสิบสี่คนค่ะ
ตั้งใจมารุมเลยแหละมามอเตอร์ไซค์เจ็ดคันอาวุธครบมือนะคะ
มีดไม้ปืนมีหมดแล้วก็เข้าตะลุมบอลกับกลุ่มนายแจ๊คเลย
กลุ่มนายแจ๊คตอนแรกเนี่ยมีนายแจ๊คมีนายเต๋าแล้วก็มีนายเจ๋งใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเพื่อนเพิ่มมาอีกสองคนมีผู้หญิงอยู่ด้วย
เท่ากับว่าณตอนที่เกิดเหตุคือสิบสี่รุมห้านะคะ
แก๊งวัดมหาวงสิบสี่คนกับแก๊งซอยโรงเหล็กห้าคน
จังหวะชุลมุนเนี่ยแหละค่ะนายคิวถูกนายแจ๊คแทงเข้าไปที่หายปลาร้า
ราวนมขวาแล้วก็ที่คอล้มฟุบลงไป
ส่วนนายแจ๊คเองเนี่ยก็ถูกแทงเข้าที่หัวแล้วก็กกหูเหมือนกัน
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นต่างฝ่ายต่างก็หิ้วปีกเพื่อนสองคนที่บาดเจ็บ
แยกย้ายกันไปคนละโรงพยาบาล ครับ นายคิวก็ไปที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการส่วนนายแจ๊คกับอีกคนนึง
ก็ไปที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า ใช่ค่ะ นางสุเทียมแม่ของนายเจ๋งหนึ่งในแก๊งซอยโรงเหล็กที่ถูกรุมจากสิบสี่คนเนี่ย แล้วในคิวก็เสียชีวิต
คนนี้ก็ถูกแทงบาดเจ็บเหมือนกันนะคะเล่าบอกว่า
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าแก๊งวัดมหาวงนั่นแหละที่มานัดซื้อขายยากันตรงนี้
ถ้าไม่เข้ามาในย่านซอยโรงเหล็กก็ไม่เกิดเรื่องหรอก
แล้วบอกด้วยว่าลูกเธอก็โดนรุมจนเกือบตาย
วัดมหาวงพูดชัดเจนเลยบอกว่าจะเอาให้ตายกันทุกคน
มีการเอาถุงดำมาคลุมหัวรุมกระทืบใช้ไม้เบสบอลกระหน่ำตีแล้วก็เอาปืนตบด้วยค่ะ
เขาบอกว่ามีคนมาขายยาแล้วทีนี้เขาก็เลยไล่ไป
แล้วคนคนนั้นอะไม่ไป แล้วเขาก็เอาเงินเอาอะไรออกมานับให้ดู
เขาก็เก็บยงเก็บยาอะไรต่ออะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้เด็กมันก็เลยพาไปพอพูดคงจะพูด

เขาก็เลยพาพวกมารอบที่สอง
ตอนประมาณหกโมงยี่สิบห้านาทีถึงบ้าน
แล้วเขาก็ลุม
ลุมไอ้สามคนลุมไอ้เด็กสามคนที่อยู่ในบ้านป้า

พี่ไก่มันอะ พี่ไก่เขาอยู่บนบ้าน
แล้วก็วิ่งลงมา ช่วยกันมันก็โดนไปด้วย
แต่คือทางเราอะไม่มีอาวุธเลยนะคะ

แต่ทีนี้ทางเขาเป็นฝ่ายโดนแทง
แล้วพอทางฝ่ายเราโดนแทงก็คือทางกลุ่มพวกของเพื่อนเขาก็เลยมาลุม

ทางพวกเราอะค่ะทางฝั่งเราจนสาหัสปางตายเช่นกันทั้ง
ทั้งผู้หญิงทั้งอะไรก็คือโดนหมด
แต่ที่โดนเยอะสุดคือคือน้องคนนึง ค่ะ
คือโดนโดนเยอะสุดมาก
ตอนนี้น้องก็ยังยังสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
สรุปคือแก๊งคนตายมานัดส่งยาในแก๊งของกลุ่มคนเจ็บ

แก๊งคนตายไปพาเพื่อพวกมาสิบสี่คน

แล้วก็ต่างคนต่างถูกแทงแยกย้ายกันไปสองโรงพยาบาล
พอเพื่อนตายก็ไปรุมกันต่อที่โรงพยาบาลอีก

เนี่ยนะในคิวแก๊งมหาวงเนี่ยเขาอยู่วิพาราม

คนที่เจ็บเนี่ยเขาไปอยู่เมืองสมุทร ปู่เจ้า
เจ้านะฮะท่านผู้ชมครับ
ไปดูนะฮะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย

โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการนะครับ

แก๊งมหาวงเนี่ยรู้ว่าในคิว
หรือว่านายรัชพงศ์วาสนาวัยยี่สิบสองปี
สมาชิกแก๊งที่ถูกแทงเสียชีวิต

ก็คือเกือบเกือบห้าสิบคนนะครับบุกไปที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
มียี่สิบสามสิบคนที่กรูเข้าไปทางประตูทางเข้าด้านหน้า
แล้วก็วิ่งเลี้ยวขวาตรงไปที่ห้องฉุกเฉิน
ไปทำร้ายหมอกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องฉุกเฉินนะฮะ
หมอผู้หญิงด้วยนะครับที่กำลังทำการรักษาในคิวที่จุดนี้นะครับ
หลังก่อเหตุก็พากันวิ่งออกไปทางประตูทางเข้าด้านหน้า
ซึ่งที่ด้านนอกเนี่ยก็มีพักพวกของตัวเองอีกกลุ่มใหญ่
ประมาณยี่สิบสามสิบคนที่รอกันอยู่
นะฮะ นี่ฮะมีทั้งข้างในข้างนอก
สภาพความเสียหายของโรงพยาบาลวิพารามเนี่ย
หลังจากที่แก๊งนี้นะฮะบุกไปทำร้ายคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยระเนระนาดไปหมด
อันนี้คือพวกที่รออยู่ข้างนอกข้างในเข้าไปก่อเหตุ
ข้างนอกเป็นกองหนุนรออยู่ดูสถานการณ์ นะฮะ
แล้วสภาพความเสียหายเนี่ยโอ้โห
คือถ้าจะเอาหนักที่สุดถามว่าข้างในเนี่ยเสียหายหนักที่สุดเนี่ย

เมืองสมุทรปู่เจ้านะฮะที่บุกไปเพื่อจะไป
เอาคืนกลุ่มซอยโรงเหล็กที่เป็นฝ่ายคนเจ็บ
แก๊งมหาวงรู้ว่าเอาพวกตัวเองเพื่อนตัวเองตายแล้วเนี่ย
ดูสิฮะ เละเทะไปหมดเลยอะ
เตอร์พยาบาลเอกสารเก้าอี้โต๊ะ
กระจกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโอ้โห
คือนี้ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะบอก
พวกนี้ต้องปรับให้หนักต้องเอาให้หนักไม่อย่างนั้นไม่เข็ด
แต่หลายคดีเราก็เคยมีให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว
ค่ะสารเขาจัดหนักจริง ครั้งนี้หนักโอ้โหน่าจะหนักที่สุดแล้วนะ
ถึงขั้นบุกไปต่อยหมอต่อยเจ้าหน้าที่
แล้วครึ่งชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงที่แบบ
นี่เห็นไหมครึ่งชั่วโมงไม่หยุดอะ
คือขนาดในภาวะสงครามเขายังรู้กันเลยนะครับ
สงครามว่าโรงพยาบาลคือสถานที่ที่ไม่ควรแตะต้อง
เพราะมันต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดอืม

ตำรวจสพสำรงใต้เขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยกพวกตีกันทั้งสองโรงพยาบาล

เป็นกลุ่มวัดมหาวงคือกลุ่มที่ไปก่อเรื่องเนี่ยแปดคน
แล้วก็กลุ่มซอยโรงเหล็กอีกสี่คน

แต่ตำรวจไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์
ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามหญิงวัยสามสิบสี่ปี
คนนี้เป็นญาติกลุ่มวัยรุ่นแก๊งโรงเหล็กคือแก๊งคนเจ็บอะค่ะ อืม

ประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานเนี้ย
กลุ่มคนตายเนี่ยมาหาเรื่องน้องสาวของเธอที่บ้านพักในซอยโรงเหล็ก
เพราะไม่พอใจที่น้องสาวเธอไปห้าม
ไม่ให้กลุ่มวัยรุ่นมาส่งยาในพื้นที่
ซึ่งพื้นที่ที่ว่ามันคือป่าหลังบ้านค่ะ

มันรับตาคนไม่ค่อยมีบ้านคน
พอน้องสาวเธอไปห้ามกลุ่มคนตายก็เลยไม่พอใจ
ไปตามกลุ่มแก๊งวัยรุ่นแก๊งวัดมหาวงมาเพิ่มอีกแปดถึงสิบคน
แล้วก็อาวุธครบมือปีนมีดปืนมีดไม้อะไรมีมาหมดเลย
กลับมาหาเรื่องกันอีกครั้งที่ซอยโรงเหล็ก
ตอนนั้นฝั่งน้องสาวเธอกับเพื่อนกลุ่มโรงเหล็กอยู่กันแค่สี่คนเท่านั้นเอง
ก็เลยตะลุมบอลทะเลาะวิวาสรุมทำร้ายกันเกิดขึ้น
มหาวงถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็คือในคิว
ส่วนกลุ่มน้องสาวเธอก็คือกลุ่มนายแจ๊ค นายเต๋านายเจ๋งก็มีคนถูกทำร้ายบาดเจ็บเหมือนเช่นเดียวกัน
กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขารู้จักกันมาก่อนไหม
ทางเบื้องต้นก็คือว่า เขาเข้ามาเหมือนมีการมาผ่าน
ทางบ้านเขาซึ่งเขาก็เลยมีการแบบไล่ไป ค่ะเขาก็เลย
ตรงนี้มันเป็นทางผ่านเข้าไปด้านในอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าทางหลังบ้านคือมันเป็นป่า
แล้วมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน

น่าจะประมาณนี้ค่ะเขาถึงจะได้นัดกันมาตรงนี้ได้

ตอนที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าอะ
ที่กลุ่มคนเสียชีวิตเข้าไปหาเรื่อง

ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาล

เขาตีกันตอนก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลนะ
แต่รู้ค่ะว่ารุ่นน้องถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า

อยู่กลุ่มวัดมหาวงที่ตามไปก่อเหตุที่โรงพยาบาล
รุมทำร้ายเขาที่หน้าห้องฉุกเฉินเฉยเลย

ถึงแม้จะไม่ได้เป็นคู่กรณีกันก็ตาม

เขามั่นใจแล้วว่าผมมาเยี่ยมน้องผมแน่

แล้วก็ต่อยไปต่อยมา
ก็ดันเข้ามาห้องฉุกเฉินครับ

เจ็บเพราะ

หมายถึงน้องที่เจ็บที่เขาไปเยี่ยมอะ อ๋อน้องที่เจ็บอะครับโดน

ใช่ครับผมรู้แล้วครับเพราะว่าเขามาเยอะครับ
เรื่องต้นตำรวจตรวจสอบข้อมูลกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มแล้วนะคะ
แล้วก็เปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วด้วย

สำหรับกลุ่มวัยรุ่นวัดมหาวงที่บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายหมอและเจ้าหน้าที่
ในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวิพารามชัยประการ
คนเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะที่เดินไปต่อยหมอหญิงเลยค่ะ

ชื่อนายพานุวัฒน์แย้มสุกหรือนายกกอายุยี่สิบแปดปี
ส่วนอีกคนนึงที่เสื้อสีเข้มหน่อยที่ไปต่อยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ชื่อว่านายการแสงชัยหรือนายออมอายุยี่สิบเอ็ดปี

มีนายวิโรจิตรักหรือนายจ้าอายุยี่สิบสองปี
นายประทีปสุขสะอาดหรือในโพ่งอายุยี่สิบเก้าปี
นางสาวสุรางคณานบสกลนาวัยยี่สิบสี่ปี

นายธรรมรัฐสุวรรณสิทธิ์หรือนายกอล์ฟวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
และนางสาวบัญชลีหรือไอซ์วัยยี่สิบเอ็ดปี

ขึ้นไปกันหมดแล้วนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มวัยรุ่นซอยโรงเหล็กที่ถูกบุกไปทำร้ายในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า โตหมดแล้วฮะ
รู้แค่ชื่อเล่นห้าคนค่ะคือในเต๋าคนนี้โดนชกต่อยได้รับบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำตามตัว
แจ๊คคนที่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและแขนหัก
ในเจ๋งถูกสิ่งของคว่างปลาจนศีรษะแตกใบหน้าปูดบวม
ในต้นถูกชกต่อยและถูกไม้เบสบอลตี
แล้วก็นางสาวไก่โดนตบแล้วก็โดนชกต่อยค่ะ
นี่อายุก็ยี่สิบกว่าแล้วทั้งนั้นนะ

ตำรวจแถลงแล้วนะครับทุกผู้ชมครับสำหรับคดีนี้นะครับ
พันธมตโทสุเมษสาลีสารวัตรสืบสวนสพสำโรงใต้นะฮะ

แล้วก็มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่มาติดตามคดีด้วยนะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองพบตรนะฮะ
พลตมตรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คดีนี้เนี่ยณขณะนี้นะครับ
มีสิบเอ็ดผู้ต้องหานะครับที่สามารถควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
ปรากฏภาพชัดเจนในคลิปจากกล้องวงจรปิด
ที่เหลือเดี๋ยวไล่ควบคุมตัวต่อนะครับ
ตอนนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ยจะถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานัก
มีร่วมกันชุลมุนต่อสู้กัน
เป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ

ร่วมกันบุกรุกสถานพยาบาลในยามวิการ
แล้วก็ข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจนะฮะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
พบว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุมีจำนวนมากนะครับ
กำลังเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็มีไม่เพียงพอในการระงับเหตุนะครับ
แต่ก็สามารถเข้ามารองรับเหตุได้นะฮะในตอนหลังนะครับ
แล้วก็จะไล่ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้หมดนะครับ
สำหรับผู้ที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลนะฮะ
ซึ่งจากการสอบปากคำในเบื้องต้น
ฝ่ายวัยรุ่นกลุ่มที่ยกพวกไปทำร้ายหมอ
ให้การกับตำรวจในเบื้องต้นนะรายละเอียดเนี่ยเขาอยู่ในสำนวนนะครับ
แต่เบื้องต้นมีรายงานว่าวัยรุ่นกลุ่มที่ยกพวกไปทำร้ายหมอ
บอกว่าไม่พอใจการรักษาของโรงพยาบาล
น้องเขาเนี่ยที่ถูกแทงมาเนี่ยมาหาหมอสองชั่วโมงแล้ว
แต่ไม่ทำอะไรเลยนะมาหาว่าพวกเขาเนี่ยเป็นวัยรุ่น
ไม่มีเงินรักษาซึ่งยืนยันว่าเขาสามารถไปหาเงินมาจ่ายค่ารักษาให้กับเพื่อนเขาได้
นี่ฮะไปคิดอย่างนั้นฮะพอได้ข่าวว่าอ้าวเพื่อนตายแล้ว
ก็เลยบุกเข้าไปต่อยหมอต่อยเจ้าหน้าที่เลย

เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะครับซึ่งซึ่งเป็นอยู่ในเขตพื้นที่ของสำโรงใต้นะครับ
ก็ อย่างว่าคือลักษณะวัยรุ่นก็คือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนก็นัดกันมาเคลียร์นะครับ
แล้วก็มีการชกต่อยกันแต่บังเอิญว่าบางคนเนี่ยดันดันมีอาวุธมีดที่มาใช้ทำร้ายกัน

ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาหลักคือเรื่องการบุกรุก สถานที่ราชการคือโรงพยาบาล
ใช่ค่ะไปทำร้ายคนอื่นที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลจนบาดเจ็บนะทั้งร่างกายแล้วก็ได้รับผลกระทบทางจิตใจ
แต่เรื่องที่แก๊งวัยรุ่นสองกลุ่มนี้ไปยกพวกหาเรื่องกันมีเรื่องกันแทงกันเจ็บแทงกันตายเนี่ย
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าฝ่ายหนึ่งตายค่ะอีกฝ่ายนึงเนี่ยยังเจ็บสองคนอยู่ที่โรงพยาบาล
คือต้องย้อนกลับไปสาวถึงต้นต่อด้วยนะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นยังไง
ต้องมีการขยายผลอีกหลายเรื่องว่ามันเกี่ยวข้องยาเสพติดหรือเปล่า
ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวมาจากแก๊งวัยรุ่นกลุ่มวัดมหาวงนะคะ
ก็คือเป็นรุ่นพี่ของกลุ่มที่ไปเกาะเรื่องที่สองโรงพยาบาลที่มีเพื่อนเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อว่านายนาธีทรวรทินหรือในตูนอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกเขาเป็นรุ่นพี่ของกลุ่มคนตายซึ่งก็คือกลุ่มที่ไปหาเรื่องโรงพยาบาล
เขามาเปิดใจกับสื่อมวลชนยกมือประนมไหว้ขอโทษแทนรุ่นน้องที่ก่อเหตุเลยนะคะ
รุ่นพี่คนนี้บอกว่าน้องของเขารู้เท่าไม่ถึงการ

น้องของเขารู้เท่าไม่ถึงการ

อยากให้สังคมช่วยให้โอกาสรุ่นน้องของเขาหน่อยได้ไหม

ไม่ครับผมก็ฟังที่คุณรัชพรบอกครับ
คือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาบอกว่ารุ่นน้องเขาก็คือในคิวถูกเหล็กชาร์ปแทงเข้าที่ใต้ราวนมบาดเจ็บสาหัส
ทุกคนก็ช่วยกันนำตัวคิวส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าคิวเสียชีวิต
รุ่นน้องเขาที่เหลือก็เลยคาใจว่าทำไมโรงพยาบาลถึงรักษาคนเจ็บล่าช้าแบบนี้
ตอนที่พาคิวไปถึงโรงพยาบาลฟ้ายังไม่มืดเลย
แต่กว่าจะได้รักษาจริงเนี่ยมันค่ำแล้วอะ ทุกคนก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็เลยไปชกหมออันนี้คือสาเหตุ
ยืนยันด้วยนะคะว่ามีรุ่นน้องอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ตามไปหาเรื่องคู่อริที่โรงพยาบาลตามที่เป็นข่าวนะ
แต่เป็นความเข้าใจผิดคิดว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลนั้นแต่พอไปถึงเนี่ยอ้าวกลายเป็นว่าเข้าใจผิดไม่ได้อยู่โรงพยาบาลนี้
แล้วกลุ่มซอยโรงเหล็กก็เข้ามาหาเรื่องก่อน ลองฟังรุ่นพี่กลุ่มวัดมหาวงศ์ชี้แจงหน่อยนะคะ ผมเห็นจากคลิปนะพี่ก็คือน่าจะแบบเห็นมันร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบบันดาลโทสะครับแบบเพราะน้องคนนี้เป็นเด็กที่ดีมาก คือขายผัก เรียนจบปริญญาตรีแล้วนะครับแต่คือว่าจะไปรับเนี่ยจะไปรับปริญญาแล้วแต่ตายก่อน ครับคือเป็นเด็กที่ดีมากช่วยเหลือทุกคนใคร
แต่คือมีแต่คนรักครับพี่ขนาดว่าเขาเสียคนทั้งตลาดมาหมดเลยนะพี่ ผมก็อยากจะขอโทษแทนทุกคนที่อยู่เป็นน้องหรือเพื่อนผมหรือรุ่นพี่ผมที่ทำไป
เขารู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็เขาจะบันดาลโทษะพี่คือเด็กมันดีจริง
แล้วเขาแบบว่า น้องอะพี่ไม่อยากเสียน้องไปแต่เขาก็ผิดในส่วนที่เขาอารมณ์ร้อนไป
อย่างที่บอกต้องย้อนกลับไปดูต้นต่อค่ะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอาจจะเป็นปลายเหตุ
แต่ต้นต่อมันเกิดอะไรกันขึ้นที่ไปทะเลาะกันไปตีกันอาวุธครบมือมีมีดมีปืนมีไม้
จนทำให้มีคนคนหนึ่งต้องเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ต้องย้อนกลับไปดูจริงนะคะว่าแล้วมันเริ่มมาจากตรงไหน
โดยนายนาธิธรยืนยันนะคะว่าสาเหตุเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่นอนเป็นเรื่องของวัยรุ่นสองกลุ่มเขม่นกันเท่านั้น
แล้วก็อย่างที่เขาพูดนั่นแหละค่ะว่าในคิวคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กดีจริงกำลังจะรับปริญญาอยู่แล้วเชียวเรียนจบแล้วสุดท้ายมาตายซะก่อน
คนเขาก็ เลยโกรธมากแล้วก็เสียใจมากเพราะว่าเป็นคนขยันทำมาหากิน ช่วงเกิดเหตุเขาบอกว่าตัวเขาเองอะนายนาทีธรเนี่ยก็พยายามไปห้ามรุ่นน้องแล้วนะแต่เอาไม่อยู่ค่ะ ครับ
ก็อาจจะเป็นข้อมูลอย่างที่เขาบอกก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าข้อมูลอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่เขาระบุมาเนี่ย บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของแก๊งขาใหญ่ในพื้นที่ นะฝั่งสำโรงใต้นะครับซึ่งมีแก๊งขาใหญ่หลักๆอยู่หลายแก๊งนะฮะ สำโรงใต้สมุทรปรากาค่ะ อืม รนะครับท่านที่อยู่ที่นั่นจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราก็ได้นะฮะ ไลน์ที่หน้าจอแล้วก็ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ นะครับทาง ยูทูบ ด้วยนะครับ แก๊งวัดมหาค่ะ ส่งมาได้เลย
สมาชิกเป็นกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนวัดมหาวงศ์มีจำนวนเป็นหลักร้อยคนนี่เราตรวจสอบได้มาจากทางเจ้าหน้าที่นะครับแก๊งขาใหญ่หลักๆในพื้นที่ฝั่งสำโรงใต้สมุทรปราการ แก๊งวัดมหาวงศ์มีหัวหน้ากลุ่มชื่อนายออสมหาวงศ์อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเป็นขาใหญ่ในย่านวัดมหาวงศ์มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำธุรกิจสีเทาอยู่ในพื้นที่มานานแล้วนะฮะจากข้อมูลเชิงลึกพบว่าแก๊งวัดมหา
มากที่สุดในย่านสำโรงใต้ ในอดีตสมาชิกแก๊งเคยถูกจับคดียาเสพติดมาก่อน ซึ่งหลังคดีเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ก็ได้บุกโรงพยาบาลด้วยนะครับนี่ฮะ
สำโรงใต้บอกว่าเดี๋ยวจะมีงานใหญ่เกี่ยวกับกลุ่มกับแก๊งพวกนี้รออยู่นี่ฮะ
โดยสั่งให้ตำรวจจับตาความเคลื่อนไหวแล้วนะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
ไม่ใช่แค่บุกโรงพยาบาลตามที่เกิดขึ้นเท่านั้น
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มซอยโรงเหล็กกลุ่มนี้เป็นแก๊งลูกน้องเก่าของในออสมหาวงนะ
ที่เป็นแก๊งวัดมหาวงแต่บ้านเนี่ยอยู่ซอยโรงเหล็ก
สมาชิกกลุ่มเป็นพวกวัยรุ่นในชุมชนอยู่เจริญ
มีสักไม่ถึงยี่สิบคนเป็นกลุ่มย่อยแตกออกมาจากแก๊งวัดมหาวง
คือกลุ่มพวกนี้เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่ากลุ่มเด็กเดินยอด
ค่ะ กลุ่มโรงเหล็กอะ อ่านะ
รับยาเสพติดจากแก๊งขาใหญ่เอาไปกระจายในชุมชนเขาเรียกว่าเด็กเดินยอด
ถ้าพวกพนันบอลเขาเรียกเด็กเดินโพยอันนี้เดินไปหายอดยาเสพติด
เอายาไปส่งอะไรพวกเนี้ยตำรวจบอกว่าปมเหตุคดีนี้น่าจะเกิดจากการขัดแย้งกันเอง
ขากันเองเรื่องยาเสพติดทับเส้นทางทำมาหากินส่งยาค้ายากันเอง
ตามไปเคลียร์กันเคลียร์กันไม่ได้ทะเลาะวิวาสแทงกันเจ็บแทงกันตาย
พอมีคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วตายทีนี้ก็เลยบุกกันอีกฮะ
ทั้งโรงพยาบาลไปเอาเรื่องหมอพยาบาลแล้วก็ยังตามไปเอาเรื่องกับอีกฝั่งหนึ่ง

กันต่อสำหรับกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นย่านสำโรงใต้บุกโรงพยาบาลสองโรงพยาบาล
ทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ
เรื่องต้นมันมีประเด็นที่เขาบอกว่าสาเหตุที่เขาบุกไปทำร้ายหมอ
เพราะว่าหมอรักษาเพื่อนเขาช้าจนเพื่อนเขาตาย

แต่กว่าจะได้รักษาจริงตั้งค่ำแล้วเพื่อนเขาถึงได้ตาย
มาดูกันหน่อยเรื่องนี้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงนะคะ
พอโรงพยาบาลชี้แจงด้วยตัวเองเลย
พลอากาศโทนายแพทย์ชูพันธ์ชาญสมรค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิพารามชัยประการ
ออกมาแจกแจงไทม์ไลน์เลยนะคะบอกว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะโรงพยาบาลเนี่ยรับคนเจ็บ
หลังพบว่าถูกแทงที่บริเวณหน้าอก
พอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยวัดชีพจรไม่ได้แล้ว

ก็ทำการรักษาด้วยการเจาะปอดระบายเลือดออก
ซึ่งเลือดมีเยอะมากออกเยอะมาก
ก็เลยต้องมีการไปคุยรายละเอียดอาการกับญาติ
พอพี่สาวคนเจ็บไปบอกกับกลุ่มเพื่อน
เท่านั้นแหละค่ะกลุ่มเพื่อนผู้บาดเจ็บ
ก็เดินกรูเข้ามาในห้องฉุกเฉินแล้วพูดเลยว่า
ไหนใครบอกว่าเพื่อนเขาตายตั้งแต่ที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นก็ชกไปที่หน้าของแพทย์หญิงธนิการสู่พาณิชย์
ผลักเจ้าหน้าที่เอ็กซาเรย์แล้วก็ชกหน้าผากพนักงานขับรถด้วย
ทุ่มยี่สิบเจ้าหน้าที่ยังคงช่วยชีวิตคนเจ็บก็คือในคิว

ซึ่งตอนแรกจะมีการส่งตัวต่อไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งด้วย
แต่ว่าแพทย์วินิจฉัยแล้วว่ามันมีความเสี่ยงสูงถ้าหากว่าส่งตัวต่อไป
สุดท้ายสองทุ่มสี่สิบห้านาทีนายคิวเสียชีวิต

รวมเวลาการช่วยชีวิตในคิวเนี่ยสองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ
เรื่องนี้ผู้อำนวยการบอกเลยว่าชี้แจงรายละเอียดชัดเจน
แล้วก็เตรียมนำหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มคนก่อเหตุแล้วด้วย
ส่วนตอนนี้แพทย์หญิงธนิการตอนนี้จิตใจยังไม่ค่อยดีแล้วก็ขวัญเสียมากนะคะ
ต้องให้พักงานไปก่อนรอจนกว่าสภาพจิตใจจะดีขึ้น

ตอนประมาณเอ่อ ทุ่มยี่สิบนะครับ
ก็มีเพื่อนผู้ป่วยเนี่ยที่เดินเข้ามา
เดินเข้ามาแล้วก็ทำร้ายหมอและเจ้าหน้าที่ที่ อี อาร์
ด้วยการชกต่อยพร้อมกับตะโกนโวยวายว่า
ไหน ไหนใครเป็นคนบอกว่า เพื่อนกูตายตั้งแต่ยังมาไม่ถึงโรงพยาบาล
มันตายที่นี่ มันตายที่โรงพยาบาลนี้นะ
แล้วก็ชกใส่หมอเลย นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยคนก็พยายามห้าม
ในขณะที่ทีมกำลังพยายามจะยังดูคนไข้อยู่
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ทาง
ทางญาติก็ยังไม่ยอมรับว่าผู้ป่วยเสียแล้วด้วยนะครับ
ก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกต่อยจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะก็บอกว่า
พอแพทย์เรียกครอบครัวผู้ตายมาแจ้งผลว่าผู้ตายเสียชีวิตก่อนมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นกลุ่มเพื่อนก็กรูเข้ามาตะโกนถามเลยบอกว่า
ใครเป็นคนพูดว่าเพื่อนตายก่อนถึงโรงพยาบาลมันตายที่นี่
แล้วคุณหมอค่ะแพทย์หญิงธนิการเป็นคนพูดขึ้นมาว่าหมอเป็นคนพูดเองค่ะ
นั่นแหละคือชนวนที่ทำให้หมอโดนต่อยลงไปกองกับพื้นค่ะ
ใช่ครับคุณพ่อกับคุณแม่ก็ขอให้ช่วยอีกซึ่งตอนนั้นคุณหมอเขาได้รับบาดเจ็บไปแล้วเนาะ
แต่ทางพยาบาลและทีมกู้ชีพก็ทำหน้าที่ช่วยต่อไป
พอคุณหมอหายดีคุณหมอก็กลับมาทำหน้าที่ต่อเหมือนเดิมจนวินาทีสุดท้ายนั่นแหละครับ

หลังจากนั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วเขาก็กันอยู่ข้างนอกนะครับ
หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้สถานการณ์นะครับ สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกับกับเราที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยทำให้ขวัญเสียหรือว่าเสียกำลังใจอย่างไรบ้างครับ อ๋อก็มีอยู่แล้วครับผมเสียเสียกำลังใจแน่นอนครับซึ่งซึ่งเรากำลังช่วยผู้ป่วยผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่เนาะแล้วคุณมาทำทำร้ายเจ้าหน้าที่แบบนี้มัน
ส่วนอีกโรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับได้รับความเสียหายเหมือนกันนะฮะ
โรงพยาบาลที่อีกฝั่งหนึ่งคนตายเนี่ยเพื่อนเขาบุกไปเอาเรื่องกับฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะครับ
ก็สภาพห้องฉุกเฉินก็พังเสียหายหมดแต่ว่าก็สามารถเปิดใช้งานได้ในวันนี้นะครับ
นายแพทย์รังศรีธิรสินผู้ช่วยผู้มนวยการโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้ที่เข้ามาก่อเหตุความวุ่นวาย ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ
ก็คือเข้ามาทำร้ายคู่อริที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ส่งตัวมารักษาพยาบาลที่นี่นะครับ
หมอแล้วก็พยาบาลก็พยายามที่จะช่วยปกป้องคนไข้รายอื่นที่อยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับ
พยายามทำหน้าที่กันอย่างดีที่สุดแล้ว
ทางโรงพยาบาลขอชื่นชมผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในช่วงเกิดเหตุ
ที่ไม่เห็นแก่ชีวิตตัวเองแล้วก็พยายามปกป้องคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลให้ถึงที่สุด
แล้วก็ขอประนามผู้ก่อเหตุเพราะที่ผ่านมาในชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงลักษณะแบบนี้
ไม่เคยพบเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะฮะนี่คุณหมอบอกเลยนะฮะ หลายท่านเห็นคลิปแล้ว ที่ห้องฉุกเฉินมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นคุณป้าอายุมากพอสมควรนะเป็นหอบหืดมานะครับแล้วสมมุติถ้าระหว่างนั้นเนี่ย เกิดคุณป้าท่านเนี่ยมีอาการหนักขึ้นนะครับก็ก็คงจะนึกนึกนึก นึกไม่ไม่ถึงว่าว่า จะแย่ลงขนาดไหนนะครับก็ต้องชื่นชมน้องพยาบาลท่านนั้นนะครับได้
เหตุการณ์แล้วไปรักษาพยาบาลต่อนะครับ ก็จริงๆผมก็อยากให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นอีกเลยนะครับ
ไม่ว่าโรงพยาบาลไหนก็ตามไปโรงพยาบาลผมหรือที่ไหนก็ตามนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภสำโรงใต้ส่งกำลังมาดูแลความปลอดภัยที่โรงพยาบาลนะครับ
ที่นี่เนี่ยโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับฝั่งเจ้าหน้าที่นะ
ก็มีแต่ฝั่งคู่อริฝั่งตรงข้ามที่เขาถูกทำร้ายกันเองนะครับ
คนเจ็บสองคนยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ผู้บริหารยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
กับกลุ่มผู้ที่เข้ามาก่อเหตุนะ
ทำให้เกิดความเสียหายกับโรงพยาบาล
กำลังประเมินมูลค่าความเสียหายอยู่นะครับ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปจำได้เราได้เล่าไปที่บอกว่า
มีคนที่เขามาเยี่ยมกลุ่มคู่อริที่เป็นคนเจ็บ
แต่ว่าไม่ได้เป็นกลุ่มที่ไปมีเรื่องกันก่อนหน้านี้

ที่เป็นผู้ชายเสื้อสีฟ้ากับผู้หญิงเสื้อสีแดงที่โดนรุมกระทืบ
แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงที่อุตส่าห์หนีออกมาจากประตูหนีไฟ
แล้วก็โดนเก้าอี้ฟาดแล้วก็รุมต่อยรุมกระทืบอีกครับ
มีเสียงเขาทั้งสองคนมาให้ฟังกันด้วยนะถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เนี่ยจังหวะตรงนี้ที่เขามีวิ่งมาหนีกัน

เออมีผู้ชายเสื้อน้ำเงินกับผู้หญิงเสื้อแดงเขาเป็นแฟนกัน
วิ่งหลบหนีมาอุตส่าห์แอบเข้ามุมดันมีคนมาเจอแล้วก็เลยโดนรุมทำร้าย
ส่วนอีกคนคนนี้คนนี้ตอนแรกหลบเข้าไปในบันไดหนีไฟแล้วอะค่ะ
เหมือนจะรอดไปแล้ว กลายเป็นว่าโดนอีก
ลองฟังเสียงคนแรกก่อนนะคะคือ
คนที่เป็นคนที่หลบเข้าไปในประตูบันไดหนีไฟแล้วก็ออกมาโดนรุมทำร้ายซ้ำ
แล้วก็ตามด้วยเสียงของน้องผู้หญิงเสื้อสีแดงที่โดนทั้งตบจนคว่ำแล้วก็โดนรุมกระทืบด้วย
รอบแรกนะครับรอบแรกผมบอกว่าไม่ใช่ผมมาเยี่ยมน้องตัวเล็กอยู่เลย
น้องผมหกล้มผมขอเข้าไปดูก่อนแค่นี้ครับแล้วเขาก็ไป
ดึงปุ๊บหนูไปตันตรงหน้าหลวง
ห้องน้ำใช่ใช่ตรงข้างหน้าลิฟต์ไหม ทีนี้ ใช่

ว่ากันหนูหนูว่าบอกพี่กลุ่มหนึ่งแล้วพี่กลุ่มแรกบอก
พี่หนูไม่เกี่ยวนะหนูแค่มาเยี่ยมเขาเฉยพี่เขาก็โอเค
หนีไปจนมีพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเดินมาค่ะเดินมาก็มาดึงหนูอย่างในคลิป แล้วก็เข้ามารุมกันถ้าพี่สังเกตในคลิปตอนที่ว่ายังไม่โดนนะหนูจะทำมือแบบนี้บอกพี่หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว เออหนูจะทำมืออย่างนี้ แต่พี่เขาไม่ได้ฟัง อ่า
อันนี้เมืองสมุทรปู่เจ้าใช่ไหมใช่ค่ะ
ไปโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณหมอที่ถูกทำร้ายเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่เพื่อนถูกแทงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าหมอเนี่ยรักษายังไงรักษาช้าทำเพื่อนเขาตาย
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับแม้ว่าคุณหมอจะยังไม่ได้ออกมาชี้แจงนะฮะ
แต่ว่ามีเพื่อนของคุณหมอนะครับที่เขาให้ข้อมูลออกมานะครับ
แสดงความคิดเห็นว่าคนไข้โรคร้ายที่ต้องมาเจอกับหมอที่นิสัยหมอที่ไม่เก่ง
เห็นไหมท่านผู้ชมดู คือผมไม่อยากอ่านคำนี้เลยนะ ประโยคนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าทางเพจเขาลงเอาไว้อันนี้บางคนบางคนไปพูดอย่างนี้
หาว่าคนไข้โรคร้ายที่ต้องมาเจอกับหมอที่ไม่เก่ง
เพราะหมอที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นหมอที่ดีและเก่ง
มีประสบการณ์ในการทำงานราวสิบปี ไม่ใช่ หมอจบใหม่
คนไข้โชคร้ายนะคนไข้โชคร้ายที่ต้องเจอหมอที่ไม่เก่ง
แต่เขายืนยันว่าหมอที่ถูกทำร้ายเป็นหมอที่ดีและเก่ง
มีประสบการณ์ในการทำงานราวสิบปีไม่ใช่หมอจบใหม่
แล้วก็ชี้แจงนะฮะอันนี้เป็นเพื่อนของหมอนะครับ
เขาชี้แจงผ่านเพจนี้นะฮะบอกว่าเมื่อคนไข้มาถึงโรงพยาบาล
หมอรักษาตามขั้นตอนทุกอย่างได้ทำการปั๊มหัวใจราวห้าสิบนาที
แต่ไม่สำเร็จจึงต้องไปบอกญาติตามความจริง
แต่อีกฝ่ายกลับไม่พอใจโชคดีที่หมอหลบทัน
ไม่อย่างนั้นคงหายปลาร้าหักนะฮะ แล้วก็บอกว่าแม้ตอนนี้ร่างกายหมอ
จะไม่เป็นอะไรมากแต่สภาพจิตใจบอบช้ำมาก
หวาดกลัวและไม่อยากพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่เพื่อนเขาก็ออกมาชี้แจงแทน บางคนไปหาว่าหมอไม่เก่ง ใช่ค่ะ
หมอไม่เก่งทำคนไข้ตายคนไข้ซวยต้องมาเจอหมอไม่เก่งอะพูด
คุณหมอมีประสบการณ์เป็นสิบปีแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่แล้ว
คืออย่างที่บอกว่าหมอชี้แจงไปหมดแล้วนะคะว่าอาการตอนที่มาคือมันหนักอะ
ชีพจรคลำไม่เจอแล้วอะค่ะทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนที่น่าสงสารที่สุด
ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือใคร พ่อของคนตายอะค่ะ
ในคิวอะค่ะที่ในคลิปจะเห็นว่าต้องออกไปห้ามกลุ่มเพื่อนในคิวที่เข้ามาต่อยหมอด้วยเนี่ยนะ
ในคิวเนี่ยนอกจากจะต้องเสียลูกชายคนนี้ค่ะเสียลูกชายไปอย่างไม่มีวันกลับแล้ว
อย่างกระทันหันยังไม่มีเวลาให้ทำใจต้องมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยอะ
นี่คือเดินมาขอโทษหมอ เดินมายกมือไหว้ขอโทษหมอขอโทษเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกอัยการสูงสุดบอกว่า
คดีทำร้ายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่ผ่านมาพนักงานอายการยื่นฟ้องต่อสารขอให้ลงโทษสถานหนักและไม่รอลงอาญามาหลายสำนวนแล้ว
เพราะโรงพยาบาลควรเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดครั้งนี้การกระทำต่อบุคลากรทางการแพทย์ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
รองโฆษกอายการสูงสุดบอกว่าพวกนี้อยากกลางก็ให้สุดแต่ให้ไปหยุดที่เรือนจำ
บอกอย่างนี้เลยนะฮะอยากกลางก็เอาให้สุดแต่ให้ไปหยุดที่เรือนจำเพราะคดีนี้อายการจะฟ้องหนักแน่และเตรียมก้มหน้ารับกรรมที่ก่อไว้ได้เลย
พร้อมกับยกตัวอย่างว่าเคยมีคดีลักษณะแบบนี้ที่อ่างทอง แต่ไม่มีเหตุทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์นะ
แต่บุกเข้าไปในโรงพยาบาลไปก่อเหตุวิวาสเนี่ยมีปัญหากันแบบนี้สารพิพากษาจำคุกหกเดือนรับสารภาพเหลือจำคุกสามเดือนนะฮะ
พฤติกรรมเนี่ย ร้ายแรงไม่ยำเกรงกฎหมายไม่รอลงอาญาด้วยนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะ ต้องบอกว่า ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน ครับค่ะ จริงค่ะ คือนี่นั่งอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมทาง Facebook Live แล้วก็ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองคือทุกคนโกรธแค้นแทนอะ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจริงๆครับ ครับ